และเรื่องของปัญหาแท็กซี่ที่ปฏิเสธผู้โดยสาร
ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะคะ
การแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมก็จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
แล้วก็ยังถือว่าเป็นการพลิกโฉมใหม่ของการให้บริการแท็กซี่เป็นครั้งแรกค่ะ
เพราะว่าครั้งนี้หน่วยงานรัฐนั้นจะให้บริการผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมาย
ติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะค่ะ
ซี่เหล่านี้อนาคตจะให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
โดยผู้โดยสารสามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชันแท็กซี่โอเค
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือภายในตัวรถ
จะมีเครื่องรูดบัตรประจำตัวผู้ขับขี่
เพื่อยืนยันว่าใครทำหน้าที่ขับรถในแต่ละวัน
ไปยังศูนย์ให้บริการข้อมูลแท็กซี่ของกรมการขนส่งทางบก

เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมคนขับแท็กซี่ได้ตลอดเวลา

หรือมีพฤติกรรมที่ผิดปกติหรือไม่
นอกจากนี้ภายในตัวรถจะมีปุ่มกดฉุกเฉิน
ใกล้กับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง
สำหรับให้กดแจ้งเตือนเหตุด่วนเหตุร้าย
เริ่มจากแท็กซี่ที่จดทะเบียนใหม่

เริ่มมีผลบังคับใช้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ที่กฎหมายอนุญาตให้ผู้โดยสาร
เรียกใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันแท็กซี่โอเค
ก็จะอยู่ในส่วนของอุปกรณ์ส่วนควบของรถแท็กซี่
ที่ต้องจดทะเบียนใหม่ต้องเข้ามาติดตั้งนะคะ
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่รถแท็กซี่หรือผู้โดยสารค่ะ
ซึ่งภาพในกล้องภายในรถแท็กซี่ก็จะสนับภาพ
เพื่อให้เห็นไปยังศูนย์ควบคุมค่ะแบบนี้ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเชื่อว่าการปรับปรุงบริการแท็กซี่
เทคโนโลยีสมัยใหม่ จะช่วยยกระดับการให้บริการแท็กซี่ไทย
มาตรฐานที่ดีกว่าเดิมและยังช่วยบริหารจัดการเดินรถ
ลดการวิ่งเที่ยวเปล่า ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับแท็กซี่และผู้โดยสาร
จะทำให้ปัญหาเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยลดลงไปจำนวนมากนะครับ
ซึ่งทำให้ทราบว่ารถแท็กซี่ขณะนี้ผู้โดยสารขณะนี้อยู่ที่ใด
กำลังเดินทางไปจากตรงไหนไปถึงจุดไหน
รู้ว่าผู้ขับขี่เป็นใครมีรถทะเบียนเบอร์อะไรเป็นเป็นชื่อที่อยู่เป็นยังไงนะครับ
มีปุ่มฉุกเฉินซึ่งสามารถที่จะกด เวลาที่เกิดเกิดกรณีฉุกเฉินมาได้นะครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเชื่อมโยงไปกับศูนย์บริการกลางศูนย์กำกับดูแลกลางของกรมการขนส่งทางบก
ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารและแม้กระทั่งผู้ขับขี่เองผู้ขับขี่รถโดยสารเองเนี่ยมีความปลอดภัย
นะครับเพราะว่าการดูการขับรถการใช้บริการทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในการดูแลควบคุมของทางการทั้งหมดนะฮะ
เพราะผู้โดยสารสามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
และที่สำคัญมีระบบควบคุมอยู่ภายในรถ
จะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารและคนขับ
เมื่อต้องเดินทางเพียงลำพัง

คนขับเนี่ยนะครับมารับเราเนี่ยทะเบียนอะไรรถสีอะไร

แต่ถ้าหากว่าเมื่อก่อนเราใช้

ใช่ไหมฮะรับก็คือรับส่งก็คือส่ง

แต่ทีนี้มาวันนี้มันความชัดเจนเกิดขึ้นว่า
คือหนึ่งคนขับชื่อนายกอสมมุตินะ
นามสกุลขอไข่ มารับรถทะเบียนหนึ่ง

คนขับก็รู้ว่านางมารับนายกอ

อยู่บ้านละที่เท่านี้มันจะมีประวัติเก็บไว้
เวลาเกิดเหตุอะไรปุ๊บลืมของก็ได้คืน
หรือว่าหากว่าผู้โดยสารเนี่ย

ก็คือสามารถเช็คมาที่ขนส่งได้

และสมรรถนะรถที่สูงกว่ารถแท็กซี่ทั่วไป
ภายในตัวรถจะเสริมบริการความสะดวกอื่น
ตามแต่เจ้าของอู่หรือสหกรณ์จะเพิ่ม
อย่างเช่นออไทยแท็กซี่จะมีไวไฟ

จะเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสาร คิดว่าน่าจะสะดวกสำหรับ
ผู้โดยสารมากกว่า เพราะของเรานี่เราก็ขับประจำของเราอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโอเค เป็นแก๊ปหรือเป็นอะไรใช่ไหมคะ เพราะโดยปกติเนี่ยเขาเขาจะให้ผู้โดยสารเพื่อความสะดวกกับผู้โดยสารมากกว่าคนขับนะคะ อัตราค่าโดยสารแท็กซี่โอเค
จะยังคงใช้อัตราเดิมเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท

จะไม่เสียค่าเรียกบริการผ่านแอปพลิเคชัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน